งานนี้เขาเรียกว่ามวยถูกคู่จริงๆค่ะ
ไม่ใช่แค่ทางนู้นอยากจะเจอฝั่งนี้นะ

อีอูอีอูเหมือนมีกุมารค่ะ
ตลอดเวลาบอกว่าดีใจจังเลยวันนี้หนูได้เจออาจารย์

นี่ใช้เยอะไปแล้วมันใช้เยอะไปแล้วจะทาถึงลิ้นไก่อยู่แล้วน่ะ

อยากเจอทุกเรื่องทุกอย่างเลยครับ
คือแบบเป็นแฟนคลับอาจารย์แล้วก็หนูเป็นคนเชื่อเรื่องนี้
แล้วก็เคยไปเรียนเป็นเรื่องเป็นราวศึกษา
แต่คนไม่เชื่ออะไรง่ายโดยส่วนปกติเนี่ย อินไม่เชื่ออะไรง่าย
นี่เป็นคนเชื่ออะไรง่ายๆป่ะ ถึงได้ต้องไปเรียนไง ใช่ค่ะ
ไปเรียนให้รู้เรื่องว่าศาสตร์เป็นยังไงงุ่นงิ่งแล้วอาจารย์ที่สอนก็ไล่กลับ
ทำไมอะ ยังไม่ถึงเวลาเดี๋ยวถึงเวลาแล้ว ไอ้ความ

ใช่เดี๋ยวจะมีคนพาไปเองและอาจารย์คนที่สอนก็ตายแล้ว
คนที่สามคนที่สามยังไม่อยากเป็นอะไรยังไม่อยากเป็นอะไร อยากเป็นหมอ
ดู จริงเหรอ และเคยเช็คดวงตัวเองไหมชอบมาก มันรู้สึกว่าฝืนฝืนชะตาฟ้าลิขิตมันมันแบบมันมันเจ๋งอะ มา

เกิดวันที่สองกุมภาพันธ์
สองพันร้อยสิบแปด เวลาเกิดก็ปกปิดเรื่องส่วนตัวของเขา
ลักษณะอยู่ราศีกันอาทิตย์อยู่ราศีมังกร
หมายถึงช่วงวันที่เกิดเนี่ยอาทิตย์โคจรผ่านหมวดดาวแคปปิคอนหรือมังกร
คือคนเกิดประมาณวันที่สิบสามมกราถึงสิบสามกุมภาเนี่ยจะมังกร
แต่เขาเกิดเวลาประมาณกลางคืนทุกสองชั่วโมงก็เคลื่อนไปจุดจุดหนึ่ง

มังกรทั้งกันเนี่ยมันแปลกประหลาดดูตรงที่ว่า
เป็นราศีธาตุดินคือหมายถึงว่าเป็นคนที่เป็นมีสถานะสถานะที่เปลี่ยนแปลงได้ยากเป็นอย่างไรเป็นอย่างนั้น
เป็นคนคิดอย่างไรเห็นอย่างไรเป็นอัตตาตัวตนที่ชัดเจนมาตลอดว่าเป็นอย่างนั้นเปลี่ยนแปลงได้ยาก
แล้วตามดวงเนี่ยคนที่จะมีครอบครัวได้ยากนะกัน พิจิกมีนเขาก็เป็นหนึ่งในราศีที่จะมีครอบครัวหรือมีคู่ยากอยู่แล้ว
แล้วตามดวงเนี่ยดาวปัตตนิคือคู่ก็เป็นเป็นอาริกับดวงชะตาหมายถึงว่าเขาจะไม่ได้มีคู่เป็นปกติของคนทั่วไปที่เป็นไป อืม
ทีนี้มามาเป็นปกติเนี่ยผมก็เลยงงดิใช่ไหม เออเพราะปัตตานีอลิ
ถ้าเขาได้คู่ผู้หญิงด้วยกันจะไม่งงว่างั้น มันก็คือปกติของดวงนี้ อ๋อเหรอ
ก็ปัตตนิอลิก็ต้องผิดปกติในความเป็นจริงของธรรมชาติโดยทั่วๆไป แล้วโดยแล้วโดยทั่วไปเนี่ยดวงชะตา อืม
นี้ก็ปัตตนิอริเขาก็จะไม่ให้ใครมาผูกมัดครอบครองเขาได้ง่ายๆ เขารักอิสระเพราะคนเกิดราศีมังกรคนเกิดราศีกันมีโลกส่วนตัวสูงมาก ที่มีแบบเฉพาะอย่างเฉพาะสิ่งที่ยากที่จะมีใครมาเข้าใจในวิถีในความเป็นไปที่จะกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกัน อืม อืม อืม
นี่ตอนเด็กๆซนไหมเราอะ พ่อแม่มีลูกทั้งหมดกี่คน คาดหวังเลยล่ะและเป็นผู้หญิงด้วย มากค่ะ มีหนูคนเดียว ใช่ ทุกอย่างคาดหวังแล้วก็ไม่เป็นอย่างคาดหวัง
คืออย่างนี้นะ ลัคนาราศีคือเกิดเนี่ยเกิดวันอาทิตย์นะฮะ แรมหกค่ำเดือนสามปีขาน ค่ะ
ในวันที่เกิดลัคนาราศีกันเนี่ยส่งผลให้เรือนพุธหมายถึงลัคนาราศีกันเนี่ยเจ้าเรือนหรือดาวประจำตัวนี้คือดาวพุธ
ดาวที่เกี่ยวข้องกับการพูดการร้องการคิดการเจรจาการอะไรพวกนี้มันอยู่ในความเป็นปราชญ์ในตัวเองหมด
ดาวประจำตัวอยู่ในอยู่ ที่ในวันที่เกิดไม่อยู่ในไม่อยู่ในราศีกันดาวประจำตัวไปอยู่ในราศี มังกรเรียกตนุปุตตะ
แปลว่าอะไรตนุปุตตะแปลว่าเจ้าชะตาเป็นคนอารมณ์แบบเด็กวิญญาณแบบเด็กเป็นคนที่คิดโปรเจกต์
คิดยิบคิดย่อยคิดนู่นคิดนั่นเป็นคนเจ้าความคิดเจ้าเดียและดาวพระราชดีเป็นอลิ
กฎมีไว้แหกทุกเรื่อง เป็นไปตามนี้ข้าไม่เองไปซ้ายข้าไปขวาเขาเป็นคนที่แหกกฎได้ทุกเรื่อง
แล้วก็สามารถรอดปลอดภัยในการแหกกฎนี่คือเขานี่คือความหมาย
งั้นแสดงว่าเป็นลูกที่อยู่ในกฎในระเบียบมาตลอด

เขาบอกถึงขนาดแม้กระทั่งเป็นลูกคนเดียวแต่พ่อแม่ยังท้อเอาไปปล่อยไว้โรงเรียนประจำเลย ขนา ใช่
ไหน คือแบบเขาโดนทั้งกระถิ่นริมรั้วก้านมะยม ไม้เรียวที่เป็นไม้ไผ่
ไม้กวาดแข็ง ด้ามไม้กวาด กระป๋องแป้ง กระป๋อง แป้ง ตา งูทาง มะพร้าว เข็มขัดไม้แขวนเสื้อ ขวาน อืม อืมทางมะพร้าว ทาง มะพร้าว โดนยัง กระป๋อง อืม อืม

ขวานอันนี้ มันจะเอาชีวิตแล้วนะ โดนทุกอย่าง
คือขวานเอามาจามห้องนะเอามาจามจามให้ออกมาจากห้องออกมาเดี๋ยวนี้

ใช่ แต่ไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่ไม่สอน
สอนทุกอย่างแต่มันไม่เอามันไม่ต้องแหกกฎเหมือนอาจารย์บอก

ได้มั่งไม่ได้มั่งดีมั่งไม่ดีถ้าตั้งใจเรียนดีเรียนได้
ถ้าไม่ตั้งใจไม่เอาไม่สน
ก็เรียกได้ว่าพี่พี่ห้าวตั้งแต่เด็กอะเนอะตอนนั้นเป็นธอมยังพี่
ไม่ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นทอมไหมแต่ว่ามีแต่เพื่อนผู้ชายแก่นกะโหลก
ไม่ชอบเล่นกับเด็กผู้หญิง อืม อืม
แซ่บถ้าโดนเพื่อนล้อเขาตีเพื่อน
ตีค่ะเปิดกระโปรงฉันงั้นฉันเอาคืน
ล้อพ่อแม่ล้อฉันเอาคืน
ทำคืนไม่ได้อะไรฉันต้องเอาขาวิธีทางมาคืน
จับจิกหัวเพื่อนโขกเสา
โขกไอ้มุมเสาสี่เหลี่ยมโขก

พ่อแม่หนูมาก มันไม่ได้เรื่องที่ดีแต่ว่า
อันนี้คือพยายามจะอธิบายให้ฟังว่า

โอ้โหโดนตีหน้าเสาทง

เข็ดตอนอยู่โรงเรียนประจำไม่ได้กลับบ้าน

พี่เป็นคนที่คิดอะไรได้เองด้วยซ้ำไป

กลับมาบ้านแล้วคุณพ่อคุณแม่เป็นครู
ต้องมีชุดราชการที่ต้องใส่ไป โรงเรียน

เรากลับคือเราเรียนโรงเรียนโรงเรียนคา
ทอลิกคุณพ่อคุณแม่สอนในโรงเรียนพุทธตอนสมัยก่อนนะเปิดเทอมปิดเทอมไม่ตรงกัน เราปิดเขาเปิดเขาเปิดเราปิด ใช่พอเราปิดเทอมปุ๊บ ค่ะ จะสลับกัน
เอาเสื้อทุกตัวที่อยู่ในตู้

ต้องแบบกางเกงต้องกี่โมงชุดราชการ
ทุกตัวในตู้รีดหมดพ่อแม่กลับมา

มันก็ไม่ทำไม่ทำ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

สร้างจุดเด่นตั้งแต่สมัยยังไม่ได้ออกอัลบั้มเมื่อก่อนเราใช้คำว่าออกอัลบั้มอะนะฮะ
ด้วยการเป็นผู้หญิงหมดทุกคน

ตอนนั้นแรง มากมันไม่เนาะพี่พูด
มันไม่มีวงดนตรีที่เป็นผู้หญิง

เป็นคนแรกแล้วก็เป็นอย่างนี้ก่อนที่จะมีชื่อเสียงอีก

แรกเราก็เล่นดนตรีคนเดียวร้องคนเดียว
จนไปเจออีกคนนึงเอาเล่นดนตรีเหมือนกัน

อาจารย์หนูเบื่อคนรู้ทันมากเลย จน

แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องโชคชะตาด้วย
ไม่ได้ทำเป็นเรื่องเป็นราวไม่ได้มีอัลบั้ม

สองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะ จนเข้ามือกันเลยอะ
ใช่ เรียกได้ว่าเป็นวงดนตรีที่ตอนนั้นแฟนร้านอาหารหรือแฟนคอผับเนี่ยจะต้องตามดูพวกคุณเลย
ใช่ มีพี่ๆในวงการหลายท่านที่แบบว่าตามดูเหมือนเหมือนตามดูคาเฟ่ของพวงมาลัย
เราก็ดู ดู ดู แต่เราไม่ได้ ไม่ได้คล้องพวงมาลัย
ทุกที่ที่ดังเราได้เล่นที่นั่นทุกที่
นักร้องดาราไปดูคุณไม่ใช่คุณ ไปดู ดารานักร้อง ใช่ ใช่
มันไม่เคยมีคนที่เล่นดนตรีเป็นผู้หญิงทั้งหมด
อย่างนักร้องหรืออะไรเงี้ยอย่างสาว

แต่ว่าเขาไม่ได้เล่นดนตรีกันเองไงคะ
แต่อันนี้มันเป็นเรื่องแบบเรื่องใหม่สำหรับในยุคนั้นมาก

ที่พี่เริ่มต้นจากการร้องเพลงชั่วโมงละหกสิบบาท

กลายเป็นดังทั่วฟ้าเมืองไทยจริง
อะไรเกิดขึ้นกับดวงชะตาของดาวดวงนี้ฮะ

แต่โดยองค์รวมร่วมเนี่ยมันคืออย่างนี้นะ
ตัวของอินเนี่ยมีดาวประจำตัวก็

ให้ความสว่างกับดาวประจำตัว
ความเป็นคนอารมณ์เด็กจะอยู่ตลอดชีวิตตลอดการ
ที่จะสามารถที่จะเสิร์ฟอารมณ์ให้กับคนต่าง
บนการมองแล้ววัดแล้วโชะเลยเนี่ยนะ แซวพูดเนี่ยนะ อืม

มีลาบเกิดขึ้นทันทีเลยนะเพราะว่า
ดาวการเงินเขาเป็นลาภนั่นเวลาในท่ามกลางการเปลี่ยนแปลง
บนความกวนประสาทบนความแหกบนความแตกต่าง
มันยังซึ่งความประทับตาตรึงจิตแบบใครวะเนี่ยอะไรเนี่ย
คืออย่างนี้ตลอดเวลา แต่มันไม่ใช่แปลว่าเขาจะดังเพราะว่าสวยที่สุด
สูงที่สุดหุ่นดีที่สุดไม่ใช่ แต่เป็นเพราะได้ยินเสียง
ความแปลกแตกต่างแล้วจดจำเดี๋ยวต้องไปดูอันนี้อีกสักที
ไปดูเขาเออพอมีคนจำจำเราได้แล้ว

เปลี่ยนค่ะแต่ตอนตอนแรกคืออินอะไม่ได้รู้ตัวหรอกว่าตัวเองดังแล้ว

มองกันทั้งคันเลยมองอะไร อ๋อนี่
ดังแล้ว แล้วก็เริ่มเปลี่ยน
ทานข้าวก็จะมีคนแบบ อะไรอย่างเงี้ย ค่ะเออ เออเออ

ไม่ถูกเงอะเงอะงะงะ เงอะงะแล้วก็เจ้า

งวงฟาดงาก็จะ หิวข้าวเว้ย คือแบบอะไรเงี้ยแต่พยายามเก็บ จริงโถโถ เออเออเออ

มันมาพร้อมเงินมันมาพร้อมคนเอาอกเอาใจ

เพียงแต่ว่าไอ้ข้อเสียเราก็แก้ไม่ได้อะ
แล้วอยู่ๆก็หายกันไปเกิดอะไรขึ้นค่ะ

ไม่เป็นไร เงินเหมือนกัน
หลังจากเจ็ดสิงหาคมรุ่งโรธฟันทง

ใครไม่เคยรัดหน้าอก